วิจารณ์ยับ เฮ้ยธรรมดาจะช่วยพี่อ่านวออ่านหน่อยวอ วออะ ไม่
เนี่ยคือทำไมสอนบูชาอวัยวะเพศ เอออ่านไงดีวะ
คุณผู้ชมครับสำนักพรามแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครราชศรีมา
บูชา สองสิ่งนี้เขาบอกว่านี่คือปากประตูของการเกิดช่วยผู้หญิงในการแก้กรรมครับคุณผู้ชมครับ
เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักคุณผู้ชมเห็นบ้างหรือยังในโลกออนไลน์ครับ ค่ะ
คือก็เกี่ยวกับพฤติกรรมการดูดวงตามศาสตร์เขาเรียกว่าคัมภีร์มหานาม
ของแม่พรามนวรัตน์กฎชพรศรีเมธาวงศ์ จากสำนักพราหมณ์ ธรรมโชติฮิรัน
นะครับ ที่ขนงพระปากช่อง นครราชสีมาครับ มีการปั้นรูปอวัยวะเพศชาย
นี่วางหน้าสำนักเลยเหรอ ใช่ครับแล้วก็มีการปั้นอวัยวะเพศหญิงขนาดใหญ่เลยนะ
อยู่ที่หน้าสำนัก อันนี้อะไรอะดูไม่ออก นะครับพอดีเบลอไว้ ครับ อ๋อ เหมือนเมล็ดกาแฟป่ะ อันนี้
อันนี้ผู้หญิง อ่า ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว หอค้ำ ผู้หญิงเหรอ อันนี้ผู้หญิง
หอคูณ อ๋อ พาร่ำรวยอ่า คุณผู้ชมครับ คือรูปปั้นอวัยวะเพศชาย
สมดังใจปรารถนาถ้าคุณพูดดีส่วนอวัยวะเพศหญิงหรือแม่ใหญ่
มีคำว่า หอค้ำ หอคูณ หอพาร่ำพารวยคุณผู้ชมครับ อ่า อืม ค่ะ
ไอ้ที่ผมหอคุณผู้ชมกับคอคุณผู้ชมไปเติมเอาเอง

ใช่ ใช่ หอ เฉย เขาแค่ เขียนเป็นตัวอักษรอย่าง เดียว อ่า อ่าอ่าอ่าอ่า นะครับคือหลายคนเห็นแล้วก็วิจารณ์ว่าเหมาะสมไม่เหมาะสมนะครับ
ที่จะเอาไปกราบไหว้บูชากัน
แต่ว่าแม่พรามเจ้าสำนักท่านออกมาชี้แจงบอกว่า
การสร้างรูปปั้นอวัยวะเพศหญิงชายขนาดใหญ่ขึ้นมานี้จริงแล้ว
เพื่อเตือนสติให้ลูกศิษย์ที่มาทำพิธีแก้กรรมจากการทำแท้ง
ที่สำนักไม่ได้มีรัฐธิสอนหรือให้คนกราบไห้อวัยวะเพศนะ
นี่เข้าใจตามตามแม่พรามนะนะครับ
แต่สร้างเอาไว้เพื่อเป็นกุศโลบาย
ให้คนที่มีทุกข์จากกรรมทำแท้งได้สบายใจ
อย่างลูกศิษย์บางคนป่วยเป็นมะเร็งปากมดลูกเนี่ย
เอาทองคำเปลวมาแปะที่รูปปั้นแล้วอาการก็ดีขึ้น
ส่วนรูปปั้นเออแล้วรูปปั้นอวัยวะเพศชายอะ
มันมีกุศโลบายว่ายังไงครับแม่พรามครับ
อันนี้ป้ายมันหลุดลูก
เขาเรียกสิบเก้าผู้เสวยสุขลูก
อันเนี้ยมหาเศรษฐีนะสมดังใจปรารถนาถ้าคุณพูดดี ครับ
ถ้าพูดกับพ่อบ้านดีคุณจะสมความปรารถนาทุกอย่าง

นอกจากเขาจะไม่รับใช้พวกเธอแล้ว

เพราะว่าปากไม่ดีไงลูกไม่ใช่เรื่องอื่น
ถ้าโลกสวยแล้วไม่เข้าถึงของจริง
ก็ไม่ต้องคุยกับแม่แม่เป็นคนอย่างนี้นะ
ถ้าโลกสวยแล้วไม่เข้าถึงของจริงไม่ต้องคุยกับแม่
เออเมื่อกี้ ปากไม่ดีแกว่าพี่ปะวะ เออ
ไม่คือเขาก็เป็นบอกว่าเป็น กุศโลบายอ๋อ

คือบอกว่ารูปปั้นทั้งสองรูปเนี่ยเป็นปากประตูของการเกิดไง
ทุกคนเกิดมาก็มีความทุกข์ใช่ไหม

ทางสำนักปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาทำพิธีแก้กรรม
สำหรับผู้หญิงที่มีความทุกข์จากการทำแท้ง
หรือว่าผู้ที่มีความทุกข์ที่จะมาถือศิลป
จะมาอาบน้ำมนต์ตามความเชื่อว่าช่วยแก้กรรม
ทีนี้พอเรื่องนี้เป็นกระแสแล้วเนี่ยนะคะ
นายอำเภอปากช่องเนี่ยก็เลยให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบสำนักพรามค่ะ
แล้วก็ขอให้ทางเจ้าสำนักแก้ไขให้เหมาะสม
อย่างป้ายอะไรที่ไม่เหมาะสมเอาออกได้ไหม
คำพูดอวดอ้างอวดอุตริ
ก็ตักเตือนให้ระวังว่าอย่าให้มันเกินไป

ส่วนคนที่มีความเชื่อเข้ามาประกอบพิธี
ก็ถือเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะครับ